ช็อปช่วยชาติวันสุดท้ายแล้วนะคะ

คือยังไม่รู้ว่ายังช็อปไม่จุใจหรือยังลดภาษีไม่พอ

แต่ว่ายังอยากจะช็อปกันต่อบรรยากาศคึกคักพอสมควรเลยค่ะ
ถามทั้งสองท่านดีกว่าคิดว่าสินค้าอะไรที่
ถูกใช้ในการซื้อช็อปช่วยชาติมากที่สุดประเภทไหน?

พวกแบบที่ต้องเก็บสะสมได้น้ำมงน้ำมันข้าวสาร
วันนี้ผมไปมาร้านขายเสื้อผ้าคนเยอะมาก
แล้วคนไปต่อคิวเพื่อเอาใบนี้ไปลดหย่อนเยอะมากทีเดียว
ด้วยความสิ้นปีไงคุณมันเซลล์
สินค้าที่รับความนิยมมากเป็นแฟชั่นนะคุณผู้ชม
มาไปติดตามรายงานกันหน่อยจากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
บรรยากาศช็อปช่วยชาติวันสุดท้ายที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ยังคงหนาแน่นตั้งแต่ช่วงบ่ายต้อนรับเงินเดือนออก
โดยพนักงานณจุดบริการออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
ระบุว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีประชาชนมาทำใบกำกับภาษีแล้วไม่ต่ำกว่า หกพัน คนต่อวัน
มีการนำยอดใบเสร็จขั้นต่ำเริ่มตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาท
ประชาชนส่วนใหญ่ใช้โอกาสจากนโยบายนี้
ซื้อของขวัญให้ตัวเองและคนที่รักสำหรับเทศกาลปีใหม่
สินค้าที่ประชาชนนิยมมาจับจ่ายในช่วงช็อปช่วยชาติมากที่สุด
อย่างเครื่องประดับเครื่องแต่งกายแล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
รองลงมานะคะเป็นสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช็อปช่วยชาติปีนี้มาเร็วกว่าทุกปี
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้า

ทำให้ประชาชนหลายคนเพิ่มการจับจ่ายมากกว่าครั้งที่ผ่านมา
โอ้ชกสี่ห้าครั้งแล้วอะค่ะ

ค่ะ ของที่เราพบส่วนใหญ่เป็นอะไรบ้างคะแจกแจงให้ฟังหน่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางแล้วก็ของใช้ค่ะ
ถามว่าคุ้มไหมก็คงไม่คุ้มอะค่ะ
แต่ว่าถามว่าก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ
อย่างน้อยเราซื้อของแล้วก็ยังมีตัวชบช่วยชาติเข้ามาช่วยอะค่ะ
หม้อหุงข้าวพวกอะไรอย่างนี้ที่เวลาของที่บ้านมันเริ่มเสียแล้วอะ
พี่ก็เลยซื้อไว้ก่อนยังไม่รอจนพังอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อไว้ก่อน

สำคัญเลยคือน่าจะเพิ่มยอดมากกว่านี้
เพราะว่าเพื่อนบางคนบอกว่าอุ๊ยได้หลักร้อยเขาก็เขาต้องเสียหมื่นห้า
เขาก็ไม่รู้ไม่รู้ซื้อทำไมอะไรอย่างนี้จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบดีกว่า
ประชาชนที่เดินทางมาซื้อสินค้าส่วนใหญ่เสนอให้รัฐบาลขยายเวลาการซื้อสินค้าไปจนถึงสิ้นปี
เนื่องจากปลายปีนี้มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน
สามารถใช้วันหยุดเพื่อไปจับจ่ายนอกบ้านได้มากขึ้น
ธิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็ ไม่แปลกใจหรอกห้างสรรพสินค้าช่วงนี้คึกคักทีเดียวล่ะไหนจะ ห้างค้าปลีกต่างๆนานาก็ดีคนไปเลือกซื้อของกันใหญ่เลย อืมอืม อ่า แต่ย้ำนะว่าลดหย่อนตามฐานรายได้ฐานภาษีของแต่ละบุคคลไม่ใช่ซื้อหมื่นห้าพัน ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กลับมา ไม่ใช่ นะฮะต่ำสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ สูงสุด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทตามฐานภาษีใช่ อันนี้ต้องทำความ เข้าใจ อืมค่ะเอออืมๆ